ขนหัวลุกทีไรตกที่ข่าวดิฉันทุกทีเลย

เป็นหัวหน้ากู้ภัยมือนครศรีธรรมราชค่ะ
เขาก็นำลูกน้องออกปฏิบัติตามพื้นที่คือออกตรวจอะเนาะ
แล้วเวลาเขาออกตรวจเขาต้องมีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อรายงานว่าเออไปที่ไหนอย่างไรมาบ้าง
ปรากฏว่าไปถ่ายภาพตรงศูนย์มูลนิธินะเออขออภัยค่ะ
พอเอาภาพออกมาดูเท่านั้นแหละคุณแม้แต่เป็นกู้ภัยก็
อะซูมได้ไหมคะ คืออะไรฮะ

ไม่ใช่คนอยู่แล้วคุณเห็นไหมอะมันลาง

หน้าหัวสิ หัวหายไปทั้งหัวเลยค่ะคุณผู้ชม
กู้ภัยก็กู้ภัยเถอะค่ะเห็นแล้วก็ขนลุกสู้กันไปหมดเลย
ภาพนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายมาจากโทรศัพท์มือถือเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะ

คนที่ถ่ายก็คือนายไพรวันอุบลการค่ะ
เป็นหัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่
เช้าวันนี้ค่ะนายไพรวัลก็เลยพาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงดูพื้นที่สถานที่จริงเลยตรงจุดที่ถ่ายติดภาพผู้ชายคนนี้เนี่ย

เขาก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนำลูกน้องออกปฏิบัติงาน
เขาก็ถ่ายภาพสถานที่ตามปกติเอาไปรายงานว่ามาที่จุดไหนแล้วบ้าง
แต่พอเปิดภาพจากมือถือดูเมื่อตอนที่กลับถึงศูนย์มูลนิธิเท่านั้นแหละค่ะ
เจอภาพผู้ชายคนนี้เข้าโอ้โหขนลุกไปตามตามกัน
เจ้าตัวบอกเลยว่าทำบุญละเดี๋ยวเตรียมทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมในเวรเลย
แล้วก็จะทำพิธีสะดอกเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปด้วย
คือเรานำเสนอสองมุมแล้วกันนะคุณผู้ชมคุณทัศนัย
ถ้าในแง่ของความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยนะคะในมุมของความเชื่อเขาบอกว่าการถ่ายภาพติดแบบนี้มันเป็นลางไม่ดี
แต่ในอีกมุมหนึ่งคือมุมทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นภาพอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้

แต่สังคมเราก็จะอาจจะเชื่อไปโอนเองไปทางมุมความเชื่อมมากกว่า
อ่าก็ลองตัดสินกันดูคุณผู้ชมตัดสินกันดูแล้วกันว่า
คุณผู้ชมอยากจะมองมุมไหนเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบทั้งสองมุมเลย

ก้มไม่ได้คุณดูทรงแล้วเขาไม่ได้ก้มแต่คือ
ถ้าถามดิฉันดิฉันว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สำหรับ
พวกภาพถ่ายที่บางทีเห็นเป็นภาพซ้อนเป็นอะไรแบบนี้
มันมีโอกาสเวลากล้องดิจิทัลหรือแสงกระทบใช่ค่ะมันก็เป็นไปได้

ก็อาจจะมีคนออกมาขอส่วนบุญ
หรือว่าอยากจะมาบอกให้รู้หรือเป็นรางไม่ดีตามความเชื่อแต่โบราณ ไปสะดอกเคราะห์อะไรก็ว่าไป
แล้วแต่ก็อันนี้ก็อยู่ที่ใครสบายใจแบบไหน
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก็ย้ำแบบนี้แล้วกันนะฮะ